คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูการแก้ไขปัญหานะคะของคนที่เขาเกิดความรำคาญค่ะ

ดิฉันก็พยายามแป๊บไฟบอกเขาว่าถ้าไม่ไหวก็ออกซ้ายเถอะ

คันชิดขวาเนี่ยเขาบอกว่าต้องโดน

รถคันที่เขาขับแช่ขวาคือคนที่ติดกล้องหน้ารถ
เดี๋ยวฟอร์จูเนอร์มาแล้วเห็นขับชิดขวานานใช่ไหม
แซงก็แซงไม่ได้เนี่ยโผล่หัวมาเอาแล้วก็กลับเข้าไปอีกที
แซงก็ไม่ได้อันนี้เบียดเข้ามาอ้าวไม่ได้อีก

นี่ไงเพราะว่าคันข้างหน้าเลนที่สองเขาก็ขับแบบไม่ได้เร็วมาก
ใช่คือคันซ้ายเขาขับปกติแต่ขวาเนี่ยน่าจะไม่ปกติน่าจะช้ากว่าปกติ
หลังจากนั้นฟอร์จูเนอร์แซงได้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะเดี๋ยวเขามาแล้ว
ฟอร์จูเนอร์เดี๋ยวมาฝั่งซ้ายนะ ปาดเข้าขวา โอ้โหนี่มาเลย
แล้วยังไงเปิดไฟเตือนค่ะแต่เป็นไฟสปอร์ตไลท์หู
คุณเดี๋ยวก่อน อันนี้เรียกว่าไฟเตือน ไฟอะไรดีอะ
ไฟสปอร์ตไลท์นั่นแหละ ไม่แต่อันตรายแล้วคุณมันมองไม่เห็น
ใช่เนี่ยชาวเน็ตเขาก็บอกว่าคุณ ถ้าคุณแซงได้อะ
คุณก็ไปเถอะไม่ต้องแก้แค้นเขาหรอก เออถ้าคุณไหนไหนคุณแซงได้ เออ
คุณไม่ต้องเตือนเขาหรือแก้แค้นเขาและคนที่ติดกล้องหน้ารถ
ไม่พอค่ะแซงซ้ายเหมือนจะเอาคืนแซงซ้ายพยายามบี้ไปบี้ไปบี้ไป
ฟอร์จูเนอร์ไปไหน ไปแล้วแล้วเปิดไฟใส่อีก โอ้ย ยังอีก
คุณแต่ว่าเอาจริงอันนี้บอกไว้ก่อนเลยผิดกฎหมายนะคะ
การติดไฟแบบนี้เพราะว่ากฎหมายของพวกแบบรถยนต์เขาห้ามดัดแปลง
ตัดแต่งอะไรต่างถูกไหมแล้วก็อย่างนี้มันมันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ง่ายมากเลยนะ ค่ะการที่คุณเปิดไฟใส่ตาคนอื่นเนี่ยนะคะ
ตาของเราเนี่ยนอกจากจะรับแสงในช่วงเวลานั้นแล้ว
แสงไฟมันจะติดอยู่ในตาด้วยนะและเป็นช่วงกลางคืน
ขับรถลำบากมากยิ่งขึ้นนะคะอ้าวอย่างที่คุณอรัชพรบอกไปผิดกฎหมาย
มาฟังกันหน่อยนะคะอย่าขับแช่ขวาเอาเรื่องอย่าขับแช่ขวาก่อนแล้วกัน
มันผิดกฎหมายเนี่ยนะคะการขับแช่ขวาแบบไม่มีเหตุจำเป็น
ถือว่าผิดพรบจราจรมีโทษปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท
รวมทั้งคู่กรณีฟอร์จูเนอร์สีขาวคะคุณติดสปอร์ตไลท์
คุณก็มีความผิดฐานดัดแปลงสภาพรถอีกด้วย
ต่างคนต่างผิดอย่าลืมนะคะชิดขวาความเร็วไม่พอ